ใครที่จะไปลอยกระทงและยังไม่มีไอเดียในการทำกระทงไปหยิบขันที่บ้านมา
เอาน้ำใส่ขันแล้วไปแช่ตู้เย็น ทำกระทงน้ำแข็งอุ้ย
สวยนะ ลอยได้เหมือนกัน อยากเห็นไปดูเลยฮะ
ทุกคนกูเจอไอเดียใน TikTok กูจำไม่ได้ ต้องขออนุญาตทำตามนะคะ
กระทงแต่คือมันต้องล้นเทียนจุด นี่ฮะก็เป็นผู้ใช้ ติ๊กต็อก ท่านหนึ่ง
ค่ะเขาทำกระทงน้ำแข็ง เฮ้ยมันสวยนะ เอ้ย สวยนะ
เอาดอกไม้ใบย่าเนี่ยไปใส่ในขันที่มีน้ำอยู่ใช่ไหม ค่ะ
วางวางแต่งแต่งแล้วเอาไปแช่ช่องฟรีสมันก็จะแข็ง ใช่
แล้วก็เออมันลอยได้ไงเออคือจริงแล้วคนคนนี้ที่ใช้ติ๊กต๊อกอันนี้
เขาไปเห็นคนที่ใช้ติ๊กต๊อกอีกอันหนึ่งที่เป็นต้นแบบเขาก็เลยทำตาม
ทำตามแล้วก็เลยเออลองดูอันนี้เป็นการทดสอบเขาทำเมื่อวันก่อน
ฉันกำลังจะถามเลยเอาทูบกับเทียนไม่ครบมันจะเป็นกระทงได้ยังไงล่ะ
ว่าเดี๋ยวลองก่อน sample sample ก่อนว่ามันลอยได้ไหม
หรือมันจะจมหรือเปล่าอะไรแบบนี้เห็นไหมเออ
คือเราไม่ต้องออกไปซื้อของนอกบ้านไปหยิบดอกไม้ใบย่าหน้าบ้านมา
เอามาใส่ในขันที่มีน้ำไปแช่ตู้เย็นแล้วออกมาเป็นกระทงแบบนี้

จะทำกิจกรรมอะไรจะแต่งตัวแบบไหน
ไปดูนางนพมาศเล่นเซิร์ฟกันหน่อยซิว่ามันจะมันขนาดไหน

เท่แต่ดิฉันขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่งได้ไหม

คุณแซมมี่นางเอกสาวของเรา

ลีลาเขาดีลำอะลำไปด้วยเออลำตั้งวงไปด้วยจีบ

ลงไว้ในติ๊กต๊อกนะฮะก็เป็นมิติใหม่ของนาง

สบายสีฟ้าใช่ไหมผ้าถุงสีส้ม

มีเครื่องประดับให้มันเข้ากับเทศกาลลอยกระทง

ทรงตัวดีมากนะไม่ธรรมดาเลย
ขนาดตั้งวงจีบรำแล้วยังยืนทรงตัวโต้ขึ้นได้เร็วเหมือนกันนะนานด้วย
อัลบันดาแฟนคลับคนดังนี่
แห่คอมเมนต์กันเยอะบอกปังไม่ไหว

เป็นคอนเทนต์ชนะเลิศของ
ลอยกระทงกับแม่นางสบายบิน